ก่อนหน้านี้มีการโพสต์รูปภาพของตัวเองกับใบกระท่อม

แล้วเพราะว่าคุณบ่าวีนะคะเขาออกมาโพสต์
ขอโทษทุกคนแล้วก็ชี้แจงด้วยว่า
เขาไม่ได้มีการกินใบกระท่อมจริงเนื่องจากว่ากินไม่เป็น
และหลังจากนี้ก็จะมีการระมัดระวังเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดีย

วีรยุทธ์นานช้าหรือที่แฟนเพลงรู้จักในชื่อของบ่าวีอาสยาม
โพสต์ข้อความขอโทษประชาชน
หลังตกเป็นข่าวดังถูกตำรวจเรียกตัวให้ชี้แจง
หลังโพสต์ภาพดื่มกาแฟพร้อมกับโชว์ใบกระท่อมเมื่อหลายวันก่อน
โดยเจ้าตัวย้ำว่าไม่ได้กินใบกระท่อมและกินไม่เป็น
ซึ่งได้ชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ไปเบื้องต้นแล้ว
ซึ่งในภาพเป็นการหยอกล้อเล่นกันตามภาษาพี่น้อง

โดยหลังจากนี้จะระมัดระวังการใช้โซเชียล
ก่อนจะมีข้อความติดตลกต่อท้ายว่าต่อไปจะลงแต่เรื่องทำบุญ
แต่ก็คงไม่เป็นข่าวและขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้